เปิดปากกับภาคภูมิ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดมากับภาคภูมินะครับ

โค้งสุดท้ายแล้วจริงๆการเลือกตั้งสสหกหกนะครับ
ทุกผู้ชมครับ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะฮะอีกสองวันท่านต้องไปใช้
สิทธิ์เลือกตั้งกันแล้ว แล้วคาดว่าในคืนวันนั้นน่าจะรู้อย่าง
ไม่เป็นทางการว่าพักไหนมาได้มากน้อยขนาดไหนและคงมองกัน
ได้ไปยาวถึงอนาคตการเมืองไทยในวันข้างหน้าเพราะฉะนั้นวัน
นี้คุยกันหน่อยนะฮะจับตาสถานการณ์การเมืองไทยเรื่องของการ
เลือกตั้งสอสอกันหน่อย แขกรับเชิญสองท่านในรายการวันนี้นะ
ครับท่านผู้ชมครับ ท่านเป็นนักวิชาการ ที่ก็ได้ติดตามแล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองให้เราได้ฟังกันอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ
สองท่านนะครับท่านแรกนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวันวิชิตบุญโปร่งอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จากทางมรังสิตนะครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับ รองศาสตราจารย์ดรพิชัย รัตนดิลกณภูเก็ต ท่านผู้อำนวยการหลักสูตรการเมือง และยุทธศาสตร์การพัฒนาของนิด้า
สวัสดีทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับอาจารย์วันวิชิตนะฮะอาจารย์พิชัยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหมาถึงวันนี้ เขาหาเสียงกันมาหกสิบวันได้ เป็นยังไงฮะการเมืองไทยณขณะนี้เนี่ยคือ ตามกฎหมายเกี่ยวเรื่องการเลือกตั้งเนี่ย
โพลเขาไม่ให้เปิดเผยผลสำรวจแล้วจนกว่าเลือกตั้งจะเสร็จใช่ไหมฮะเจ็ดวันก่อนวันเลือกตั้ง
ณขณะนี้แนวโน้มแล้วก็ทิศทางของของพรรคการเมืองต่างๆของคะแนนเสียงต่างๆอาจารย์คิดว่ายังเป็นไปตามโพลที่เราเคยได้เห็นก่อนหน้านี้กันไหมฮะ
อาจารย์พิชัยก่อนก็แล้วกัน ผมคิดว่าทิศทางหลักเนี่ย
ยังคงเป็นไปตามโพลนั่นแหละนะครับก็คือมันจะมีสามพรรคหลักที่ได้รับความนิยมค่อนข้างจะสูง
ตั้งแต่ก้าวไกลเพื่อไทยและก็รวมไทยสร้างชาตินะครับอันนี้คือเป็นเป็นสามพรรคลำดับแรก
ครับ ที่ปรากฏอยู่ในโพลที่ทำกันมาเกือบทั้งหมดนะครับ
ทีนี้เนี่ยในช่วงหลังเนี่ยมันก็มีกระแสของทางก้าวไกลเนี่ย
เขาก็มีแนวโน้มที่จะมีกระแสเพิ่มขึ้นซึ่งอันนี้ก็คงจะเป็นผลมาจากการที่เขาไปจัดคาราวาน
ห้าภาคของเขาเนี่ยห้าคันรถอะสี่ภาคห้าคันรถแล้วก็มีการปลาใส
พอปลาใสเนี่ยมันก็จะกลายเป็นละลอกคลื่นไปกระทบกันไปทั่วนะครับ
ก็ไปยิ่งเพิ่มกระจาย คนที่อยากจะมีอารมณ์ความรู้สึกร่วมเนี่ยก็เข้ามา
มันก็เลยคิดว่ากระแสของทางก้าวไกลเนี่ย
ก็น่าจะตามตามจี้เข้ามา ทางเพื่อไทยเนี่ยมากขึ้นนะครับ
ครับ คิดว่าเป็นอย่างนั้น ครับใช่ครับ ยังยังเป็นเพื่อไทยอยู่
แล้วก็ก้าวไกล ก็ในขณะนี้เนี่ยก็คงจะใกล้เคียงกันมากอ่า
ระหว่างสองพรรคนี้นะครับนี่นี่ประเมินดูคร่าวๆนะครับ
เพราะว่าคือจุดชี้ขาดที่จะทำให้ก้าวไกลมาตามจี้เพื่อไทยได้เนี่ย
ก็คือการกวาดกทมกับภาคใต้ ถ้าถ้าก้าวไกลสามารถกวาดสองภาคนี้เข้ามาได้เนี่ย
ก็สามารถที่จะตามจี้ เพื่อไทยมาได้อย่างชัดเจน
ในขณะที่ทางรวมไทยสร้างชาติเนี่ย ครับ
เขาก็ต้องพยายามที่จะยันในพื้นที่ภาคใต้ให้ได้เพราะว่าก็เป็นฐานที่มั่นที่เดียว
ที่พอจะคาดหวังได้ อยู่ในระดับหนึ่งส่วนในที่อื่นเนี่ยคาดหวังยาก
เพราะสมรภูมิภาคใต้เนี่ยมันเป็นสมรภูมิชี้เป็นชี้ตายของสองพรรคนะ
ครับ ก็คือหนึ่งรวมไทยสร้างชาติสองก็คือประชาธิปัตย์นะ
อันนี้คือชี้เป็นชี้ตายแต่เป็นสนามที่สร้างโอกาสให้กับก้าวไกล
ครับที่จะเข้ามานะฮะอ่าเพราะงั้นเนี่ยถ้าสองพักนี้เนี่ย
แข่งขันกันก้าวไกลก็อาจจะโผล่ขึ้นมา แล้วก็อาจจะกวาดได้หลายที่นั่ง ครับ
ส่วนพรรคอื่นเนี่ยไม่ค่อยมีกระแส แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ได้ที่นั่งนะ
ครับ เขามีการทำงานในระดับเขตเลือกตั้งนะอยู่อ่าค่อนข้างจะอ่า
มีประสิทธิภาพพอสมควรสำหรับบางพรรคนะฮะ
โดยเฉพาะอ่าพรรคอะไรล่ะภูมิใจไทย นะ อืม
แล้วก็พรรคพลังประชารัฐในบางจุด เขาก็ยังมีเครือข่าย
จากกลการเมืองอะไรต่างอยู่ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะขับเคลื่อน
เริ่มที่จะกระชับอะไรต่างๆขึ้นมา แล้วก็อันนั้นเนี่ยครับ
เขาก็อาจจะรักษาฐานที่มั่นไว้ได้ในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับ
คือคะแนนนิยมณขณะนี้เนี่ย อาจารย์พิชัยมองว่าอ่า
ก็ก็ยังเป็นเพื่อไทยแล้วก็ก้าวไกลนั่นแหละครับ
อันดับหนึ่งอันดับสองเพียงแต่ว่าก้าวไกลอาจจะหายใจรถต้นคอเข้ามา
ใช่ด้วยกระแสในช่วงหลังหลังที่ผ่านมานี้ครับใช่ไหมฮะ
อาจารย์วันวิชิตฮะมองว่ามองว่ามันเป็นอย่างนั้นอยู่ไหมฮะ
สำหรับ ผลโพลแล้วมันจะสะท้อนไปถึงวันเลือกตั้ง
ค่อนข้างเห็นด้วยกับท่าน อาจารย์พิชัยนะครับว่าในฝั่งเกาะกลุ่มคะแนนนำเนี่ยครับ
จากกระแสความนิยมเนี่ยในส่วนตัวของผมผมมองว่าเพื่อไทยเนี่ยยังเป็นที่หนึ่ง
ก้าวไกลตามมาเป็นที่สองในเรื่องของของกระแสนะครับ คืออันดับเนี่ย ครับ
ตัวเลขเนี่ยมันอาจจะเพิ่มขึ้นมาไปฝั่งก้าวไกล แต่ขณะเดียวกันเนี่ยโอเคแหละ อืม
รวมไทยสร้างชาติก็ยังมีโอกาสที่ได้รับความนิยมนะครับ
โดยเฉพาะคาดหวังในภาคใต้ไอ้ตรงนี้ผมเห็นด้วยเหมือนที่ท่านอาจารย์พิชัย
แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยคนที่จะมาเป็นที่สามในตัวเลขที่แท้จริงเนี่ยผมมองว่าเป็นภูมิใจไทย ครับ
ภูมิใจไทยเนี่ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นพรรคที่มีตัวเลขสูงสุดในกลุ่มขั้วที่เรียกว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมด้วยกัน
เพียงแต่ว่าคะแนนนิยมในการทำโพลหรือแบบสำรวจต่างๆเนี่ยไม่ไม่อยู่อันดับที่สูงเลย นะครับไม่อยู่ใน top list ทุกๆครั้งแต่สังเกตทุกครั้งนะครับว่าเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องตรงนี้ อืม
แต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเมื่อดูรายชื่อสอดเขตของภูมิใจไทยโดยเฉพาะพวกตระกูลดังการเหมือนคนเหล่านี้เมื่อเช็คภูมิหลังหรือเกียรติประวัติในการผ่านการสถานการณ์เลือกตั้งเนี่ยแทบไม่เคยได้รับการสอบตกเลยสอบได้เข้ามาตลอดนี่อันเนี่ยเขาก็เป็นสายแข่งของเขาดังนั้นกระแสของโคลเนี่ยกับโล

สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีอัตลักษณ์มีพื้นที่แข่งพิเศษของพรรคประชาชาติ ไอ้ตรงเนี้ย ครับ
โอเคคู่แข่งก็อาจจะยังไม่อยู่ในกระดูกแข็งพอในในบางพื้นที่อย่างเงี้ย
หรือจะเป็นฟันปลานะครับส่วนพื้นที่ในภาคเหนือภาคอีสาน
ก็ยังคิดได้ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังมีโอกาสสูงมาก
ยกเว้นว่าคะแนนนิยมต่างๆถูก การแข่งชิง
คะแนนในฝ่ายขั้วเสรีนิยมด้วยกันนะครับ
อย่างเช่นก้าวไกลดีวันดีคืนแล้วแต่อยู่อย่างภูมิใจไทย
นะครับอาจจะได้ในบางพื้นที่โดยเฉพาะในภาคอีสานตอนใต้
ถ้าเกิดว่าเราจะแยกเป็นสองอย่างเนี่ยถ้ากับว่า

คือกระแสเนี่ยมันน่าจะไปลงที่ปาร์ตี้ลิสต์มากกว่า
อย่างถ้าอาจารย์วิชิตบอกว่าอาจารย์วิชิตมองว่า
เขตเนี่ยยังไงเขามีเจ้าของพื้นที่

ตรงนี้เนี่ยเขาอาจจะเขาไม่ได้สนใจโพลไม่ได้สนใจกระแสยังไงเขาก็ได้มันมันจะแยกอย่างนั้นได้ไหม
คือมันขึ้นอยู่กับ ลักษณะของภูมิศาสตร์
ของเขตเลือกตั้งในแต่ละเขตเลือกตั้ง
อย่างถ้ากรุงเทพอย่างนี้
กรุงเทพเนี่ยกระแสหลัก
จัดตั้งอันนั้นเนี่ยมีอิทธิพลต่ำมาก
ต่อให้เป็นในเขตสอสอเขตเลือกตั้งในกรุงเทพ

จากกระแสความนิยมในตัวหัวหน้าพักในพักแล้วก็ในนโยบาย
สามอย่างนี้ก็รวมกันเป็นกระแส
ในกรุงเทพเนี่ยจุดชี้ขาดการเลือกตั้งขึ้นอยู่กับสามปัจจัยนี้
แล้วก็ในภาคใต้เมื่อก่อนเนี่ยขึ้นอยู่กับพรรค
แต่ว่าในตอนหลังเนี่ยก็เริ่มมีเรื่องของกระสุนอะไรต่างเข้าไป
เพราะมันมีชนชั้นกลางเยอะ ครับ นี้ชนชั้นกลางเนี่ยเขาก็จะมีความคิดเป็นอิสระ เพราะฉะนั้น อืม
ลักษณะการอัตราการอะไรล่ะการตอบผลตอบแทนที่ที่เงินที่จ่ายไปเนี่ยมัน
ต่ำนะเพราะฉะนั้นโอกาสที่กระแสจะมาเนี่ยมันก็จะมีความเป็นไปได้สูง
โดยเฉพาะในเขตที่เป็นเขตเมืองใหญ่ ๆเช่นเดียวกันในภาคตะวันออก ครับ
ภาคตะวันออกมันมีคนอยู่สามกลุ่มหลักๆคือกลุ่มประชาชนที่อยู่ภายใต้ระบบอุปถัมภ์ของกลุ่มบ้านใหญ่
และประชาชนที่เป็นชนชั้นกลาง แล้วประชาชนที่เป็นกลุ่มแรงงานอะไรต่าง
และสามกลุ่มนี้เนี่ยมันแบ่งเป็นสามส่วน คือประชาชนที่อยู่ภายใต้ระบบอุปถัมภ์เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับบ้านใหญ่
ชนชั้นกลางอันนี้ตามกระแสเลย บางช่วงเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในอดีตก่อนหน้านี้เนี่ยประชาธิปัตย์ก็เคยกวาด
แล้วก็ก้าวไกลเองคราวที่แล้วเนี่ยก็กวาดไปหลายที่นั่ง แล้วคราวนี้เนี่ยเขาก็มีกระแสแรงก็มีโอกาสที่จะกวาดได้อีก ครับ
ส่วน แรงงานที่มาจากอีสานเนี่ยก็อาจจะไปนิยมเพื่อไทย นะครับอันนั้นก็คือทางภาคตะวันออกอืม
ส่วนในภาค อีสานกับภาคเหนืออันนี้ก็กระแสของเพื่อไทย มาแรงแล้วก็เพื่อไทยเองเนี่ยครับ
เขามีทั้งกระแสแล้วก็มีทั้งบ้านใหญ่ ประกบกัน
อันนี้คือความได้เปรียบของเขาของเขาที่มีต่อภาคอื่น
ส่วนภาคกลางอื่นเนี่ยนอกเหนือจากปริมณฑลนะ
ปริมณฑลเนี่ยก็คล้ายคลึงกับกรุงเทพนะ สี่ห้าจังหวัดเนี่ย
คือถ้าสมมุติว่า ก้าวไกลจะกวาดเนี่ยคือนอกจากกรุงเทพแล้วเนี่ยมันจะลามไปถึงปริมณฑลด้วย อ่า
โดยเฉพาะนนทบุรีสมุทรปราการนครปฐมหรือแม้กระทั่งปฐุมธานีเนี่ย
ก็สนามกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยเป็นการฟาดฟันกันระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล อืม
แต่ภาคกลางอื่นเนี่ยอันนั้นหลายพรรคเลยแล้วแต่จังหวัด แล้ว แล้วแต่พื้นที่
ว่าจะกระแสหรือว่าเจ้าของพื้นที่เดิมหรือจะบ้านใหญ่อะไรก็แล้วแต่
ทีนี้ไอ้กระแสทางการเมืองที่มันมีออกมาโดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์สุดท้าย
ก่อนถึงวันเลือกตั้งเนี่ยฮะอย่างกระแสเรื่องหุ้นสื่อคุณพิธาอย่างเงี้ย
อาจารย์คิดว่ามีผลไหมมีปัจจัยไหมหรือว่ากระแสเรื่องคุณทักษิณทวิต
บอกอยากจะกลับประเทศไทยแล้วนะจะกลับแล้วนะอย่างนี้มีผลไหมฮะ
คุณภาคภูมิผมมองอย่างนี้ว่ามันมันอาจจะใช้ได้เมื่อสิบปีที่แล้ว
ในการปล่อยคลิปหรือการจะสร้างสตอรี่อะไรขึ้นมา
ผมคิดว่ามันมันเปลี่ยนไปมากในแง่หนึ่งเราเห็นว่าการเมืองรอบนี้เนี่ย
คนชอบความชัดเจนมากขึ้น นะครับถ้าคนปักใจเลือกไปแล้วเนี่ย อ่า
แทบจะไม่มีผลเลยว่าจะสวิงหรือหันหลังให้กับคนที่จะตัดสินใจเลือกไปแล้ว
อย่างอย่างถ้าก้าวไกลเนี่ยจะมีผลกับเขาไหมถ้าเกิดเขาลังเลแล้ว
มีคนไปยื่นแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวคุณพิธาจะโดนหรือเปล่า มันมี
มันมีน้อยมากนะครับ ผมคิดว่าจะเป็นการเพิ่มความเดือดดาลว่ามัน
มันไม่เป็นผลดีต่อสิ่งที่เกิดขึ้นก่อฝ่ายพูดง่าย
คนที่มีส่วนได้ส่วนเสียต่อการยื่นเรื่องร้องแบบนี้เนี่ย
มันจะเป็นบูมแมลงสวิงกลับด้วยซ้ำนะครับว่า
สารตั้งต้นต้นทางนี่มาจากใคร
มันจะทำให้กลุ่มที่เขาตัดสินใจเลือกไปแล้วเนี่ย

คือไปวัดดวงข้างหน้าเลยลองดูซิว่าจะโดนอะไรอีกบ้างไหม

เช่นเดียวกับเรื่องกรณีทวิตเตอร์ของคุณทักษิณจะกลับบ้าน

ส่วนแรกคือคนที่คุ้นชินแล้วว่าคุณทักษิณ
พูดมาสิบเก้าครั้งแล้วว่าจะกลับบ้านเนี่ยก็ไม่ได้กลับสักที
อันนี้คนก็รู้สึกเฉยๆสอง การหยอด คำพูดหรือทวิตเตอร์เนี่ย
เพื่อเช็คกระแสนะครับว่าจะปลุกผีหรือความรู้สึก
อะไรต่างๆของฝ่ายต่อต้านเนี่ย ต้องยอมรับว่าพลัง
อนุรักษ์นิยมไม่ได้เหนียวแน่นเหมือนเดิม เพราะพลังอนุรักษ์นิยมด้วยกันละสามสี่พรรคเนี่ย
ก็ตัดคะแนนตัดทอนกันเองไม่ได้ผนึกกำลังเพื่อกลับมาโจมตีคุณทักษิณ นะครับ อ่า
อันนี้คือความแตกต่างที่เปลี่ยนไปสาม วาทกรรมที่ว่าผีทักษิณปีศาจทักษิณเนี่ยมันไม่ได้มีผีตนเดียวในความเชื่อของฝ่ายอนุรักษ์อีกแล้วมันมีผีตนใหม่ที่เขาประดิษฐ์วาทกรรมขึ้นมา ดังนั้นมันไม่มีผลนะครับแน่นอนมันอาจ
ที่รักพรรคเพื่อไทยชอบคุณทักษิณว่าเออถ้าคุณทักษิณกลับมาเนี่ยมันอาจจะมีผลในพื้นที่สนามเขตเลือกตั้ง
แต่กระแสเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าท้ายสุดเนี่ย
พื้นที่ที่ห้ามผ่านที่สุดคือการชิง สี่ร้อย เก้าอี้
มันก็พอมองจากโพลในบาง ส่วนว่าโอเคแหละครับ

ก็ต้องไปสร้างพื้นที่ความใกล้ชิด
ความหนักแน่นให้สสในพื้นที่เขารู้สึกว่าเอาประโยชน์จาก

ดังนั้นผมว่ากระแสมันอาจจะมีผลในของฝ่ายตัวเอง
แต่จะไม่มีผลในนำไปไปสู่ที่ว่าปลุกพลังเงียบออกมาอย่างเงี้ย

อาจารย์พิชัยผมผมขออนุญาตพักครู่เดียว

อาจารย์คิดว่ากระแสอย่างนี้มีผลไหม
และอยากถามด้วยว่าในมุมมองแล้วเนี่ย

แง่ของข้อกฎหมายหรือว่า
อาจารย์คิดว่า คุณพิธาเนี่ย

อีกสักครู่กลับมานะครับพักกันครู่เดียวฮะ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับคุยกันต่อฮะ

คิดว่ากระแสมีผลไหมกระแสอย่างกระแสที่มาจากตัวบุคคลเลย ครับ
อย่างเคสคุณพิธาเนี่ยมีคนไปยื่นร้องคุณเรืองไกร

คิดว่าคงจะไม่มีผลอะไรในกลุ่มที่สนับสนุนคุณพิธา

แล้วก็ดูเหมือนว่ามันเป็นการท้าทายด้วยซ้ำไป

เพราะว่าคนที่มายื่นเนี่ยก็อยู่เป็นฝั่งตรงกันข้าม
เพราะงั้นเนี่ยเมื่อมีปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ย
มันก็จะมีปฏิกิริยาที่ตอบโต้ยิ่งให้มีความหนักแน่นยิ่งขึ้น
ที่จะที่จะเอาชนะ ฝ่ายคู่แข่งนะครับ
อันนี้คือคนที่เขายังไงเขาก็ เลือกยังไงเขาก็เลือกแน่
แต่คนที่เขาแบบลังเลลังเลอะ

แบบสมมุติอาจารย์แบบ จะแบ่งเพื่อไทยใบหนึ่ง

อุ้ยโอ้โหอย่างนี้ ไปทางนู้นเลยดีกว่าอย่างนี้หรือเปล่า
คือณเวลานี้เหลืออีกสองวันเนี่ย

ข่าวแบบนี้เนี่ยก็คือเอามาเพื่อที่จะ
ที่จริงเป้าก็คือต้องการบั่นทอนคนที่สนับสนุนให้เกิดความลังเล

ทีนี้ถ้าหากว่าคนที่สนับสนุนไม่ลังเลเนี่ยยังยืนยันในจุดยืนเดิมของตัวเองเนี่ย

แต่แน่นอนว่าคนที่อาจจะยังไม่ได้สนับสนุนชัดเจน
อันนั้นก็อาจจะมีผลบ้างในบางส่วน ขึ้นมา ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าทางพักเก้าไกลเขาจะชี้แจงให้เกิดความชัดเจนขนาดไหนในเรื่องนี้
ซึ่งเท่าที่ผ่านมาเขาก็พยายามชี้แจง

เขาบอกอะไรนะเป็นผู้จัดการ กอง มรดก ใช่ ผู้จัดการมรดก
สิ้นสภาพความเป็นสื่อแล้ว

มันไม่สามารถที่จะมาลื้อฟื้นทำสื่อได้
มันไม่เหมือนกับเอกชน ถ้าปิดไปแล้วเนี่ยถ้าเป็นของเอกชนเนี่ยคุณก็อาจจะรื้อฟื้นได้ แต่นี่ไอทีวีเนี่ยสัมปทานรัฐ ยังไงก็ก็ฟื้นไม่ได้ในฐานะที่มันเป็นสื่อ แล้วก็สัดส่วนของหุ้นเนี่ยอันนี้ก็คือ เรียนมาจากกรณีของคุณชาญชัย สัดส่วนของหุ้นเนี่ยมันต่ำมาก อ่า ครับ

ทิศทางของบริษัทได้
ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นเจตนารมณ์ของรัฐมนูลนะครับ
ที่สารดีกาท่านตัดสินกรณีของคุณชาญชัยเนี่ย
สัดส่วนของหุ้นน้อยมาก ไม่สามารถที่จะไปครอบงำสื่อได้นะครับ
รัฐธรรมนูญเขามีเจตนารมณ์เช่นนั้น ครับโดยแท้จริงนะครับครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่ากรณีคุณพิธาเนี่ยก็ไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรกับ คุณพิธามาก
แต่คุณสมบัติที่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นรัฐมนตรีของเขาเนี่ย
ยังไม่ไม่หมดสิ้นนะครับ

ถือคลองหุ้นสื่อนี่คือคุณสมบัติของคนเป็นสอสอแล้ว

เพราะว่าคุณสมบัติของคนที่เป็นนายกกับเป็นรัฐมนตรีเนี่ย
เขาจะให้ยื่นตอนที่ ตอนที่จะรับตำแหน่ง

ไม่ไม่ก็ หมายความว่าถึงจุดนั้น เขายังไม่ตรวจใช่ไหม

คุณจะโดนเรื่องถือครองหุ้นสื่อสมมุติถ้าโดน

แต่ว่าถ้าเป็นนายกหรือว่าเป็นรัฐมนตรีเนี่ย

ถ้าหากว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นปัญหา

ก็ยังสามารถเป็นนายกมนตรีแล้วก็เป็น รัฐมนตรีได้อยู่

ยังไม่แต่งตั้งยังไม่ได้เลือกว่าจะเป็นใคร
ถ้าวันหนึ่งคุณจะได้เข้าสู่ตำแหน่งจริงเนี่ย
มันจะมีเวลาในการไปเคลียร์เรื่องคุณสมบัติต่าง
ตอนนี้คุณพิธาที่ค้างอยู่คือคุณถือครองหุ้นสื่อไหม
อยู่ที่ว่าถึงวันนั้นคนที่มีอำนาจในการตัดสินเนี่ย
เขาจะมองว่ายังไงมองแบบที่อาจารย์พิชัยมองหรือเปล่า

ส่วนคนที่มีอำนาจเนี่ย
ผมคิดว่าพอกรณีของคุณชาญชัยเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ย

ว่าถ้าจะใช้วิธีคิดแบบที่ใช้กับคุณธนทร
เนี่ย ถ้าหากว่านำมาใช้กับคุณพิธาอีกเนี่ย
มันจะเกิดปมปัญหาขึ้นมาได้เหมือนกัน
เพราะว่ามันมีตัวอย่างคดีเกิดขึ้นแล้ว
กรณีคุณชาญชัยที่ได้รับการคืนสิทธิ์จากศาลฎีกา
ครับมันถ้าหากว่าไปวินิจฉัยที่ขัดแย้งกับคำตัดสินของสารดีกา
มันก็จะเกิดปัญหาความไม่ชอบธรรมขึ้นมาอย่างรุนแรงทีเดียวนะครับ

ผมคิดว่าการที่เขาโพสต์ออกมาอย่างนั้นเนี่ย
หลักๆเนี่ยเขาต้องการตรึงนะ ครับ
ต้องการตรึงมวลชนในภาคอีสานของเขา
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกลยุทธ์หลักของเขาอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่า
เขาจะต้องเอาชนะภูมิใจไทย ในหลายพื้นที่ในอีสานให้ได้
เพราะงั้นเป้าหมายหลักน่าจะเป็นพื้นที่มวลชนเสื้อแดงในภาคอีสานมากกว่า
ไม่ได้คิดที่จะไปขยาย มวลชนอื่นผู้สนับสนุนอื่น
ซึ่งก็ตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะได้ผลนะสำหรับชาวอีสาน
ที่จะหันมาสนับสนุนพักเพื่อไทยแล้วก็ยืนอยู่กับพักเพื่อไทยมากขึ้น
แล้วมันจะทำให้ง่ายในการที่เขาจะสู้กับพักภูมิใจไทยในภาคอีสาน

บางคนบอกว่าถ้ายึดแบบ คำพิพากษาคุณธนาธรคุณพิธาก็ไม่รอด
คือเอาตามตัวหนังสือ ใช่ไหมครับ อ่า
แต่กรณีอย่างกรณีคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์เนี่ยดูว่าประโยชน์
เพียงแค่สองร้อยหุ้นมันไม่นำไปสู่การครอบงำสื่ออย่างเงี้ย
โอเคละอันนี้คือประโยชน์ที่ยกประโยชน์ให้จำเลยนะครับ
อยู่ที่ว่าใช้เกณฑ์มาตรฐานแบบไหน นะครับ อืม
แต่แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็มีข้ออ่าทำให้พูดง่ายๆว่า
ข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่ากรณีที่ว่าดีที่ว่าร้องตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่มีการ
ยังเลือกไม่มีการเลือกตั้ง ซึ่งแน่นอนว่า solution การแก้ปัญหาเนี่ย ครับ
ผมคิดว่าคนก้าวไกลทั้งหมดก็คงจะมองว่าความคาดหวังจะให้คุณพิธาไปสู่
ไปตำแหน่งที่สูงขึ้นไปให้สุด ถ้ามันมีแค่ผลกระทบแต่แค่ตรงนี้
แต่ว่าการดำรงตำแหน่งในทางการเมืองในอนาคตเนี่ยสามารถหอบหรือชี้แจงหลักฐานใหม่ขึ้นมาได้เนี่ย

พรรคก้าวไกลก็มีเวลาที่เพียงพอที่จะชี้แจงทำความเข้าใจให้กับ แฟนนานุแฟนนะครับในแฟนคลับตัวเองที่ว่าเออเกิดความปริวิตกความไม่
มั่นใจตรงนี้ก็คงจะสบายใจมากขึ้นในระดับหนึ่งแต่คนที่ไม่ชอบก็คงจะไปขยายว่าเนี่ย ครับ
ยังไงก็ไม่รอดแน่นอนเนี่ยธนทรโดนอย่างนี้พิธาต้องไม่รอดแน่
นี่แน่นอนว่าคืออย่างยืมคำของท่านอาจารย์พิชัยคือการตรึง ตรึงความเชื่อของแฟนคลับของแต่ละข้างตัวเองมากกว่านะครับ
เขาให้เรียกพี่แล้วนะคุณ เขาไม่ให้เรียกตู่ลุงลุงตู่แล้วนะฮะ เอาเหรอ
ตั้งแต่การหาเสียงตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าเออก็มีการพยายามปรับตัวอยู่เยอะทีเดียวนะ ครับ
อาจารย์คิดว่าสุดท้ายเนี่ยสุดท้ายปลายทางของของบิ๊กตู่กับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยจะเป็นยังไง
ผมคิดว่าคือดูตามสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย ผมประเมินว่าเขายังอาจจะได้ไม่ถึงยี่สิบห้าเสียงนะ
ยี่สิบห้า เสียง อาจ จะเสนอแคนดิเดตไม่ได้ คือที่พูดอย่างนี้เนี่ยก็ เนื่องจากว่า เสนอแคนดิเดตให้โหวตไม่ได้สิ ครับ
คือตอนนี้เนี่ยความเป็นจริงก็คือว่าเขามีกระแสอยู่ที่ภาคใต้กระแสนะครับ
มีกระแสอยู่ที่ภาคใต้แต่ในในการเลือกตั้งเนี่ยการมีกระแสแต่อย่างเดียว
มันไม่ได้หมายความว่าเป็นการันตีชัยชนะเพราะว่าประชาธิปัตย์เขาก็สู้สุดฤทธิ์เหมือนกัน
เพราะว่าถ้าเขาไม่สู้เนี่ยเขาอาจจะศูนย์พันมันก็สู้แหลก

กระแสคนคนสนับสนุนเนี่ยเป็นกระแสสนับสนุน
แล้วกระแสของลุงตู่จากทั่วประเทศที่ก่อน

คือคุณภาคภูมิเห็นคุณพลเอกประยุทธ์ไปหาเสียงที่ไหนเนี่ย
ผมคิดว่าท่านโรยลามากพลังหมดไปเยอะนะครับ
แล้วก็คือพูดง่ายๆมันมันมันย้อนแย้งกับธรรมชาติความเป็นคุณประยุทธ์เอง

เราเห็นในภาพเวลาคุณประยุทธ์ไปไปออกงานสัมภาษณ์สื่อที่ไหนเนี่ย

สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าคุณประยุทธ์เนี่ยลดตัวเองลดเพดาน อ้อนวอนขอคะแนนเสียงเนี่ยตอนที่ไปหาดใหญ่อะบอกว่าเลือกผมเถอะผมอยากไปต่ออยากทำงานต่ออีกสองปีอะไรอย่างเงี้ย

อันนี้คือสิ่งที่ทำให้เห็นว่ากระแสไม่มีแล้ว
คือคิดไว้ว่าแสดงว่าต้องทำทุกอย่างให้เพื่อตัวเองไปต่อนะครับแล้วคือแน่นอนว่าคือคุณประยุทธ์เป็นนายแบกของพรรคคือตัวผู้สมัครเนี่ยความเข้มแข็งหรือคุณภาพมันไม่ได้สัดส่วน เมื่อเทียบกับชื่อของคุณประยุทธ์ไปไปไปเป็นตัวตัวแบกของทั้งพรรค เราไม่มั่นใจเลยนะครับว่าสสที่จะไหครับ อืม อ่า ลเข้ามาในถึงสอบได้เนี่ยจะมีสักกี่คนอย่างที่ท่านอาจารย์พิชัย วิเคราะห์ไว้ เอออาจารย์อาจารย์พิชัยทำไมถึงมองไม่ถึงยี่สิบห้า เอ่อเขาดูใน
แล้วก็เครือข่ายเดิมของเขาเนี่ยเครือข่ายหัวคะแนนอะไรต่างก็ยังมีอยู่
ภูมิใจไทยก็อาจจะรักษาฐานที่มั่นได้บางที่
แล้วก็อีกบางที่เนี่ยคือก้าวไกลก็จะขึ้นมา
แล้วก็บางที่บางจังหวัด รวมไทยสร้างชาติก็อาจจะได้มาเหมือนกัน
แต่ว่าไอ้ความเข้มแข็งของเครือข่ายหัวคะแนนเนี่ย
รวมไทยสร้างชาติเนี่ยสู้ประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยไม่ได้
และในขณะเดียวกันเราก็ไม่สามารถละเลยพลังประชารัฐ

เพราะงั้นเนี่ยพื้นที่ภาคใต้เนี่ยถ้าแบ่งกันแล้วเนี่ย
แต่ละพักเนี่ยมันได้ สิบสิบเสียงก็ยัง

เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะได้อยู่ระดับหนึ่งนะ

แต่ว่าเนื่องจากว่าอีสานเองเนี่ย
คนก็เยอะถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์ไม่สูงเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นเสียงเนี่ยก็อาจจะเยอะ
แต่คราวนี้เนี่ยพอผู้สมัครภาคอีสานเกือบทั้งหมดเนี่ยถอนตัว
เป็นข่าวมาอย่างนี้เนี่ยจะมีคนเลือกเขาสักกี่คน

ก็นั่นน่ะสิเพราะฉะนั้นก็ยิ่งตกลงไปอีก
คือตอนแรกเนี่ยก็อาจจะประเมินว่าเขาอาจจะได้ถึงหลัก
แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจแล้วนะอาจจะได้ต่ำกว่าสิบในแง่ของปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย
ถ้ารวมไทยสร้างชาติได้ไม่ถึงยี่สิบห้าทำไง
ก็ทำยังไงก็วางมือทางการเมืองจะไปยากอะไร
หรือไม่ก็นั่งนั่งไปเป็นสอสอในสภา
ไม่ได้ เขาไม่ได้ลง ไม่ได้เป็นไม่ได้ลง สอสอ
ก็คือวางมือไป นะก็วางมือไป แคนดิเดตนายกอย่างเดียว
ส่วนรวมไทยสร้างชาติก็คงจะกระจัดกระจาย
ไปรวมกับพรรคอื่นในอนาคตอันใกล้นะครับ
แล้วก็พักอีกพักหนึ่งซึ่งก็น่ากังวลอยู่เหมือนกัน
พรรคไหนฮะ พลัง พลังประชารัฐ
ลุงป้อม กังวลยังไงกังวลยังไงอาจารย์ อืม ก็

กลับมาฟังว่าทำไมอาจารย์พิชัยไปกังวลอะไรให้ลุงป้อมเขา
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับพักกันครู่เดียวฮะ
กับภาคภูมิ กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ให้ขาดตอนกัน
อาจารย์พิชัยฮะทำไม ถึงกังวลเรื่องลุงป้อมฮะ

กระแสของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมันแทบไม่มีเลยนะ
เพราะงั้นเขาก็จะอาศัยบ้านใหญ่เป็นหลัก

สิ่งที่บ้านใหญ่เผชิญก็คือเผชิญกับกระแสของพรรคเพื่อไทย อ่า
ซึ่ง ทีนี้เพื่อไทยเนี่ยเขามีทั้งกระแสแล้วก็มีทั้งฐาน
นี่ในการต่อสู้เนี่ยมันก็จะต่อสู้ลำบากในการที่จะเอาชนะได้
ฐานที่มั่นที่จะมีโอกาสมากที่สุดเนี่ยก็คือที่พะเยากับแถวภาคเหนือกำแพงเพชร
แสดงว่าคู่ต่อสู้ของพลังประชารัฐคือคือเพื่อไทยใช่ไหม
ถ้าเป็นภาค เหนือ แล้วก็ภาคภาคเหนือก็คือจะเป็นเพื่อไทย ในเชิงพื้นที่ ครับ
เป็นหลักนะภาคเหนือตอนบนแล้วก็ตอนล่าง ส่วนภาคกลางเนี่ยเขาจะต้องเจอกับภูมิใจไทย เจอกับเพื่อไทย
ในหลายพื้นที่เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ย โอกาสที่จะได้รับชัยชนะเนี่ยมันก็ยาก
เพราะว่าในแง่ของประสิทธิภาพในแง่ของการจัดการในระดับฐานในการเลือกตั้งเนี่ย
ในแวดวงวิชาการเนี่ยอาจจะ มีความเห็นสอดคล้องกันว่าทางภูมิใจไทยเนี่ยก็จะมีความเชี่ยวชาญในการจัดการค่อนข้างจะสูงครับ
กว่าพรรคอื่น ๆ ที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดภูมิใจไทยได้มากเนี่ยพลังประชารัฐก็จะได้น้อย
แล้วก็บางพื้นที่ก็ต้องเจอกับเพื่อไทย อันโอกาสที่พรรคพลังประชารัฐจะได้เกินยี่สิบห้าเนี่ยก็น่าหวั่นอยู่
ก็คือจะต้องไปสู้อย่างยากเย็นในเขตซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะจะได้ถึงยี่สิบหรือเปล่า
โอ้นี่ ถ้าเกิดว่าสมการเป็นอย่างนี้นะ เท่ากับว่า

ไม่สามารถ เสนอชื่อให้โหวตเป็นแคนดิเดตเป็นนายกได้นะเพราะว่า

ใช่ พักซีกนี้เนี่ยที่มีโอกาสมากที่สุด
ก็คือพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาธิปัตย์

อาจารย์วชิตคิดว่ายังไงฮะลุงป้อม
คือผมดูว่ารอบนี้เอาดูที่จังหวัดที่เคยเป็นแบบยกจังหวัด มานะครับครับ
ตั้งแต่พะเยากำแพงเพชรเพชรบูรณ์สมุทรปราการ พวกอันนี้ผมพูดตระกูลทางการอืม
ในหลายพื้นที่คือแบบยกจังหวัดเนี่ยก็คงไม่เหมือนเดิมแล้ว
อย่างเพชรบูรณ์เลือกตั้งปีหกสองเนี่ยเพื่อไทยไม่ได้ลงนะครับ ครับ
เพราะว่าเหมือนว่าตอนนั้นไทยรักษาชาติแล้วก็โดนแบน
เท่ากับตอนนั้นพลังประชารัฐนอนมา
แต่รอบนี้กระแสหรือพูดง่ายว่าบางเขตจะกลายเป็นฟันปลา
พูดง่ายๆว่าคือโบโหวนะครับแน่นอนว่าโดนเจาะ
แล้วก็คงคิดว่ากลับมาเหมือนเดิมโดยเฉพาะอย่างสมุทรปราการเนี่ย
นะการที่ประมุขตระกูลอัศวเหมอย่าง คุณชนสวัสดิ์ไม่อยู่แล้วเนี่ยครับ
ต้องในเขตเมืองก็ต้องเจอทั้งก้าวไกลนะครับ
เจอเพื่อไทยคุณสงครามเลิศกิจไพโรจน์
อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเขาเขาไม่เหมือนเดิมนะครับ
เรื่องความเข้มแข็งแล้วก็คือกระแสในตัวความนิยม
ก็ตามเนี่ย พยายามทำทุกอย่างแต่ยอมรับว่า
คือท่านจะแพ้อย่างสมศักดิ์ศรี โอ้โห
คือแพ้แบบไม่ต้องเถียงฮะกระแสไม่ได้ความนิยมไม่มา

ผมว่าเนี่ยผมที่พูดไล่ตามต่างจังหวัดไอ้พวกที่ประเภทยกเขตมาเนี่ย
กำแพงเพชรน่าจะได้มากที่สุดแต่ว่ารวมกันแล้วเนี่ย

โดนเจาะถึงยี่สิบเปล่าก็ยังไม่รู้
คืองั้นปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยผมว่าน้อยกว่ารวมไทย

สมมุตินะถ้าถ้าเป็นไปอย่างที่อาจารย์พิชัยกับอาจารย์วิชิตบอกอะ
เท่ากับว่าการโหวตเลือกนายก ในรัฐสภา ที่ต้องมีสวสองร้อยห้าสิบด้วยอะ
เราก็ไม่ต้องไปคำนึงถึงปัจจัยที่ว่าเอาสวสองร้อยห้าสิบเดี๋ยวไม่เลือกลุงตู่ก็เลือกลุงป้อม
ฝั่งนั้นยังไงโหวตนายกกันเสียงก็ไม่ถึงหรอกอย่างนี้เราก็
คือมันมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมาณสถานการณ์ปัจจุบัน
คือประเมินเสียงของฝ่ายค้านเนี่ยตอนนี้เนี่ยตัวเลขในใจผมเนี่ยมันไปถึงสามร้อยห้า
เพราะงั้นเนี่ยถ้าเขาสามารถไปได้ถึงสามร้อยแปดสิบเนี่ย
อันนั้นก็ไม่ต้องกังวลเรื่องสวนะเช่นเดียวกัน

ฝ่ายค้านเดิมทั้งหมดทุกพรรคเพื่อไทยก้าวไกลแล้วก็ประชาชาติไทยสร้างไทยเสรีรวมไทย
แล้วก็อาจจะรวมพักเล็กที่อาจจะไม่ใช่ฝ่ายรัฐบาลก็ไม่ใช่ฝ่ายค้านก็ไม่เชิง
นะ อาจารย์มองว่าถึงสามร้อยแปดสิบ
สวก็ไม่ต้องคำนึงตรงนั้นแล้วเพราะว่า
ถ้าได้สามร้อยห้าสิบเนี่ยยังต้องคำนึง

ใช่ ใช่แต่ถ้าไปสามร้อยแปดสิบเนี่ยไม่ต้องคำนึงแหละ อ่า อ่า
ยังมีชื่อทุกคนเ พราะว่าอันนั้นเป็นการคาดการณ์นะว่าครับ
เขาจะไม่ถึงยี่สิบห้าอะไรก็ต้องไปขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประชาชน
แต่ทีนี้ถ้ายังเป็นรายชื่อเหล่านี้อยู่
ที่เขาว่ากันว่าสวสองร้อยห้าสิบจะมีผลมาก

หรือเปล่า ก็ก็คงจะต้องต่อสู้แหละก็คือถ้าสมมุติว่าเขาได้สามร้อยห้าสิบ
มันก็ขาดอีกยี่สิบหกเสียง ขาดอีกยี่สิบหกเสียงเนี่ย
มันก็จะมีทางเลือก ครับ ทางเลือกก็คือว่าถ้าดึงพรรค
อย่างเช่นพรรคประชาธิปัตย์หรือภูมิใจไทยเข้ามาเนี่ย
อาจจะไม่ต้องพึ่งสวแล้ว ดึงพรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ยเกิน
เพียงแต่ว่าเขาจะเจรจากันได้หรือเปล่าอันนี้ก็ยังเป็นปมปัญหาอยู่
ถ้าเจรจาไม่ได้เนี่ยอันนี้ต้องพึ่งสว แต่พึ่งสวเนี่ย
ก็ไม่รู้จะพึ่งได้หรือเปล่า ยี่สิบ กว่าเสียงเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นปมปัญหาอยู่
หลายคนก็เลยเรียกร้องว่าอยากให้สวเนี่ย โหวตตาม ตามพรรคที่ได้เสียงอันดับหนึ่ง
ใช่ไหม เสียงข้างมากเสียงข้างมาก เสียงข้างมาก
จะทำยังไงอาจารย์เป็นเพราะมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเขาจะโหวตให้ใคร
ก็แน่นอนครับว่าที่ทำมาอย่างนี้คือเราต้องทำการเมืองต้องการให้มันถูกตั้งไปตามคำลอง
คือฉันทามติประชาชน สิ่งหนึ่งเราก็รู้ว่าสวเนี่ย ครับ
ท่านไม่ได้เลือกรับเลือกตั้งเข้ามาแต่อย่างน้อยเนี่ย
ควรจะทำอะไรบางอย่างที่สอดคล้องไปตามความรู้สึกของผู้คนส่วนใหญ่
โดยไม่ไม่ไม่สวนทางหรือฝืนความรู้สึกของผู้คนส่วนใหญ่ นะครับ
ผมเลยต้องเรียนอย่างนี้ว่าวุฒิสมาชิกมีโอกาสที่ดีสุดที่ท่านจะเป็นคนที่
จะรับบทบาทเป็น peacemaker คนรักษาสันติภาพในทางการเมืองไทย
ยังไงฮะ เห็นนักวิชาการไป คือหมายความว่า คือท่าน
อาจารย์ไปประชุมกันยังไงฮะ ก็คือไปแถลงว่าอย่างน้อยเนี่ย
ถ้าผลการเลือกตั้งนะครับแล้วว่าสสเนี่ยเขาได้โหวต

อยากให้วุฒิสมาชิกทั้ง สองร้อยห้าสิบ คนเนี่ย
ยึดโยงตามผลของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

เพื่อนำไปสู่การอำนาจต่อรองกันแบบนั้น

หมายถึงว่าในรัฐสภาตอนเขาเปิดโหวต

คือแต่เดิมเนี่ยครับแต่เดิมเนี่ยเมื่อก่อนจะทั้งสสสว

ครั้งที่โหวตบิ๊กตู่อะ ที่บิ๊กตู่ได้อะ อ่าไม่ได้ ฮะคือ
คือสลับคือผสมทั้งสสและสว

เมื่อปีหกสอง เจ็ดร้อยห้าสิบคนเนี่ยเรียงลำดับชื่อ
ตามตัวอักษรเลยจะสสสวไม่เกี่ยวกไก่ขอไข่อะไรไปเรื่อย

นักวิชาการเสนอว่าควรให้ห้าร้อยคนสสเขาโหวตกันก่อน

ใครชนะได้เป็นนายกเพราะยังไงเขาคงจะโหวตจากเสียงข้างมากของเขานั่นแหละ

แล้วค่อยมาเรียกชื่อสองร้อยห้าสิบสวให้โหวตต่อ ถูกต้องครับ
อยากให้สวเอาแบบนี้ ทำได้ใช่ไหมอย่างนี้ทำได้ ใช่ครับ
ทำได้ครับ ทำได้รัฐธรรมนูญเปิดช่องไว้แล้วก็ระเบียบระเบียบของการประชุมของสภาก็เปิดช่องไว้ได้
ถ้าประธานรัฐสภาจะตกลงกันในที่ประชุมว่าเราใช้วิธีการโหวตแบบนี้นะ

เห็นบอกให้ประชาชนร่วมลงชื่อกันด้วยใช่ไหมฮะว่าจะว่าสนับสนุนแนวทางแบบที่นักวิชาการนำเสนอตรงนี้ไหม ครับก็
ก็จะให้ประชาชนหลังหลังการเลือกตั้งนะครับ

ตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไป สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไป สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แล้วเราจะแถลงวันที่ สิบแปด
โหวตได้ทางไหนฮะเข้าไปแสดงความคิดเห็นได้ทางไหน
ก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ แพลตฟอร์มสื่อออนไลน์นะครับ
ทั้ง มติชนทีวีคือหลายๆ ช่องทางประมาณสิบแพลตฟอร์ม หลายๆที่เดี๋ยวคงได้ทราบ สิบ สิบสิบ สื่อนะ
ได้ทราบกันแล้วสิบแปดจะมาแถลงผลให้ทราบตรงนั้น

เอาละพร้อมกับวันนั้นคงจะรู้ผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการกันแล้วล่ะนะฮะ

พบกันใหม่วันจันทร์หน้าบ่ายสามครึ่งนะฮะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี